ต่อกันที่เรื่องราวกีฬาในบ้านเรากันบ้างนะคะ
การแข่งขันวอลเลอร์บอลหญิงนะคะเดือนมกราคมก็จะมีโอลิมปิกรอบคัดเลือก
ซึ่งนักตบลูกยางสาวไทยก็เดินทางไปเก็บตัวที่สถานที่แข่งขันก่อนตั้งแต่เริ่มเลย
เพราะว่าอยากจะได้เปรียบการแข่งขันมากที่สุดนะคะ
อเล็กบอลสาวค่ะก็ออกเดินทางไปเก็บตัวที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ก่อนที่จะทำศึกโอลิมปิกเกมส์ สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกรอบที่สองโซนเอเชีย
ที่จะมีขึ้น เจ็ดถึงสิบสอง มกราคมนี้นะคะ
ปลื้มจิตถิ่นขาวเขาก็ออกมาบอกนะคะว่า
คนนี้เก็บตัวก่อนการแข่งขันยาวนานที่สุด ยี่สิบ วันเลยค่ะ
ก็เชื่อว่าจะช่วยให้สามารถได้เปรียบคู่แข่ง
ความคุ้นเคยกับสภาพสนาม
รวมถึงการรวมใจให้เป็นหนึ่งเดียวด้วยค่ะ
โดยการแข่งขันวอเล็กบอลหญิงโอลิมปิก
รอบคัดเลือกรอบที่สองโซนเอเชียนะคะ

เอค่ะร่วมสายกับไต้หวันแล้วก็

แข่งขัน รอบแรกนะคะเกมนัดแรกไทยจะเจอกับไต้หวัน

ต่อวันที่ เก้า มกราคมเจอกับออสเตรเลีย

จัดการแข่งขันวิ่งผลัดคิซูน่าเอกิเด้ง สองพัน
ในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มกราคม
เพื่อที่จะสารสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่น
ที่มีมายาวนานกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปี
การแข่งขันจะแบ่งเป็นทีมทีมละสี่คนนะคะ
ซึ่งแต่ละทีมจะต้องมีสมาชิกเป็นคนไทย
หรือว่าคนญี่ปุ่นอย่างน้อยหนึ่งคน
โดยจะวิ่งผลัดเพื่อส่งต่อสายสะพาย
พิชิตระยะทางทั้งหมด สิบสามจุดหก กิโลเมตร
ภายในอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาค่ะ

มีนักวิ่งทั้งหมด ห้าสิบหก คนจาก สิบเอ็ด สิบเจ็ด ชาติ

แต่ว่าวิ่งบนผืนน้ำแข็งที่ขั้วโลกใต้

ซึ่งปรากฏว่ารอยยอเกนสเวนิเซน
เป็นคุณลุงวัยแปดสิบสี่ปีชาวแคนาดา
สามารถวิ่งเข้าเส้นชัยครบระยะ สี่สิบสองจุดสอง กิโลเมตร
แต่ว่าใช้เวลา สิบเอ็ด ชั่วโมง สี่สิบเอ็ด นาที ห้าสิบแปด วินาที
ซึ่งก็กลายเป็นนักวิ่งที่อายุมากที่สุด
ที่สามารถจบการแข่งขันรายการนี้ได้ค่ะ

ใช่ค่ะการวิ่งมาราทอนสี่สิบสองกิโลเมตร
คือต้องสภาพร่างกายดีด้วยสภาพจิตใจดีด้วย
เราต้องผ่านการซ้อมอย่างตั้งใจ
แต่ว่าเนี่ยมันยิ่งกว่าอีกนะเพราะมันวิ่งบนน้ำแข็ง
สภาพอากาศไม่อำนวยเลยจริงแต่ว่าสุดยอด
คุณชอบวิ่ง มาราธอนผ่านไปกี่มาราธอน ครับ

ขอบคุณคุณพิชชี่ด้วยในข่าวกีฬาข่าวเที่ยงวันนี้นะครับ